ลูกสาววัย ยี่สิบสอง ปีค่ะ ร้องมาที่เพจรถปลดทุกข์ของเรานะคะ บอกว่าอยากให้ช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อยค่ะ คุณพ่อหายตัวไปนะคะ รู้ว่าล่าสุดเนี่ยก็คือขับรถออกไปเพื่อที่จะไปหาแม่เลี้ยง นางสาวสิริพรสวัสดิ์รำกำลังจุดธูปต่อหน้ารูปแม่ที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ บอกว่าให้ช่วยดลบันดาลหาครับ อืม นายเสนีสวัสดิ์รำหรือว่าพ่อเนี่ยเจอเร็วๆ ไม่ว่าพ่อจะเป็นหรือว่าตายนะ
นางสาวสิริพรเล่าให้ฟังบอกว่า ตอนที่พ่อหายตัวไปเนี่ยเธอกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี พ่อก็อยู่บ้านคนเดียวที่ตำบลเขาทะลุในจังหวัดชุมพรค่ะ ตัวเธอจะโทรหาพ่อตลอดนะจนกระทั่ง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาติดต่อพ่อไม่ได้เลยค่ะก็วานให้เพื่อนมาดูที่บ้านก็ไม่เจอพ่ออีกหลังจากนั้นก็พยายามหาข้อมูลจากเพื่อนๆแล้วก็คนสนิทของพ่อรู้

นีค่ะ ก็เลยรีบเดินทางไปตามหาพ่อที่บ้านของแม่เลี้ยง แต่แม่เลี้ยงตอบกลับมาว่า ไม่ได้ติดต่อกับพ่อมานานแล้ว ก็ เลิกกันไปแล้วนี่ อืม ครับ
สิงหาคมที่ผ่านมา เธอตัดสินใจเข้าแจ้งความคนหายที่สภ.ขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ที่สภ.นาสักจังหวัดชุมพรด้วย เพราะกลัวว่าพ่อเนี่ยจะได้รับอันตราย แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะ สี่กันยายนโทรหาพ่ออีกครั้งไม่มีใครรับสาย แล้วหลังจากนั้นโทรศัพท์ก็ปิดเครื่องเลย
อยากเธอก็เลยให้คนรู้จักเนี่ยจับสัญญาณจากโทรศัพท์ก็
เพราะว่าสัญญาณอยู่แถวบ้านแม่เลี้ยงนั่นแหละ มั่นใจไหมว่า พ่อยังอยู่ ก็ตอนนี้ไม่มั่นใจเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าพ่อไม่เป็นแบบนี้เพราะว่าพ่อต้อง ทั้งจะทำบ้านเพิ่ม
แล้วก็ทางส่งหนูเรียนยางก็ตัดหนูกลับมาก็คือขึ้นไปดูสวน
ยางก็คือพ่อตัดทิ้งไว้ยังไม่ได้มีการเก็บ อืม
แล้วก็หนูก็งัดบ้านเข้าไปวันที่ว่ามาตามหา
ข้าวยังอยู่ในหม้ออยู่เลยจุดเน่าเสียหมดคือคาดว่าน่าจะไปแล้วก็น่าจะกลับมา
แต่ก็คือสุดท้ายแล้วไปไม่ได้กลับ ก็วิงวอนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย
ดลบันดาลให้พบคุณพ่อค่ะ พบแบบไหนก็ขอให้เจอค่ะ
แบบไหนก็รับได้ค่ะก็สามสี่เดือนที่ผ่านมาก็ตามหามาตลอด
ไม่ว่าจะตามวิธีไหนเท่าที่หนูทำได้หนูทำหมดทุกทางค่ะ
ก็คืออยากพบคุณพ่อให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่จะ
ดำเนินชีวิตข้างหน้าต่อไปด้วยค่ะเจอคุณพ่อยังไงก็ขอให้เจอ

ก็ใครที่รู้เบาะแสนะคะไม่ว่าจะเคยเห็นรถกระบะของคุณพ่อ
อีซูซูตอนครึ่งสีน้ำเงินเทาทะเบียนบนสองเจ็ดสามศูนย์จังหวัดชุมพร
หรือเห็นคุณพ่อเนี่ยนี่คือหน้าตาคุณพ่อของเธอนะ
ใครพบใครเห็น หรือมีเบาะแสอะไรสักอย่างเนี่ย
ก็แจ้งมาที่นางสาวสิริพรสวัสดิ์รำลูกสาว นี่นี่เราขึ้นเบอร์ให้แล้ว

หน้าจอไว้หน่อยก็ได้นะคะตามหาให้หน่อยก็แล้วกัน
เธอบอกว่าข้าวยังอยู่ในหม้ออะอืมทุกอย่างยังค้างยังค้าง
ว่าพ่อคิดว่าน่าจะออกไปแป๊บเดียวหรือมีอะไรบางอย่างที่ต้องออกไปใช่ไหม
อย่างเร่งด่วนมีสอง กรณีแต่ ก็คือคาดว่าจะกลับมานะคะก็ เออฮะ
ก็ช่วยช่วยกันนะคะก็ใครเห็น เบาะแสก็ติดต่อไปได้ อืม